เดี๋ยวพาไปที่พิจิตรกันบ้างนะครับ

แล้วก็ยิ่งในตอนนี้นะเขามีกิจกรรมย้อนวันวานสืบสารประเพณีกวนกระยาศาสตร์ครับ

ที่นี่ครับที่วัดดงตะขบนะครับ
ตำบลดงตะขบอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับ
ก็มีการเปิดงานประชาวัฒน์ประชารัฐร่วมใจใส่คุณธรรม

แล้วก็เป็นความร่วมมือกันของชาวบ้าน
วัดโรงเรียนโดยวัดดงตะขบเนี่ย
เขาได้รับการคัดเลือกนะจากจังหวัดพิจิตร
ให้เป็นชุมชนคุณธรรม
ก็ยึดหลักการทำงานสุดยอดความสำเร็จ
เป็นสุดยอดความดีก็คือการเสียสละนั่นเองนะครับ

ภายในงานก็มีการจัดกิจกรรมครับ
กวนกระยาศาสตร์เป็นเทศกาลเดือน
ก็ตรงกับวันที่เก้าตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
ก็จะกวนกระยาศาสตร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผลผลิตทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์นั่นเอง
นี่เพื่อเป็นการทำบุญด้วยนะ
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
จนกลายเป็นประเพณีศาสตร์ไทยครับ
และทางชุมชนวัดดงตะขบนะครับก็ได้สืบทอดการกวนกระยาศาสตร์
เพื่อทำบุญวันศาสตร์ไทยมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้ว
คือทำกันมานานแล้วสำหรับในครั้งนี้ก็ได้เชิญรองผู้ว่าราชการหญิงเป็นประธานในพิธี
และแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานกวนกระยาศาสตร์จำนวนยี่สิบเตา
ช่วยกันกวนกันแบบทั้งหมู่บ้านว่าง่ายเลย
กวนกันเพียบเลย นี่แหละครับ

ทางชุมชนเขาก็เตรียมกันไว้อย่างที่บอก ยี่สิบ เตานะครับ
ก็มีการเตรียมอุปกรณ์ต่าง
อย่างที่เห็นไปตอนแรกก็มีการขูดมะพร้าว
จากนั้นก็มีพิธีการกวนกระยาศาสตร์แบบโบราณ
ที่ก็เริ่มขึ้นด้วยการตำข้าวเม่า
โดยพระนี่แหละครับที่ทำพิธีกวนเป่ามนต์
คาถาจากพระราชสิทธิเวทีและการกวนกระยาศาสตร์แบบสดหลากหลายรสชาตินะครับ
ซึ่งก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่นะ
เพราะว่ามันหลายขั้นตอนแล้วก็พิถีพิถันในการทำนะครับ
เอาล่ะใครที่อยากจะไปทานกระยาศาสตร์ที่อร้อยนะครับ
แล้วยังได้ทำบุญในวันศาสตร์ไทยด้วยก็ไปกันได้นะครับ
ที่วัดดงตะขบตำบลดงตะขบอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรวันที่เก้าตุลาคมนี้
โอ้ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการทำกระยาศาสตร์นะคะ

เมื่อวานเล่าถึงกระยาศาสตร์ที่สุโขทัยเป็นแบบสูตรโบราณ

กินคู่กันอร่อยมากจริง
เป็นแบบของกินโบร่ำโบราณมีมานมมานานแล้วนะคะ